ขโมยขโจรเนี่ยมันไม่ได้เกรงไม่ได้กลัวอะไรใครทั้งสิ้น
เคอร์ฟิลล์บอกให้อยู่บ้านเหรอโอ้โจรก็ไม่อยู่นะคะ
่องไปขโมยจักรยานยนต์สาวเจ้าหนึ่งที่อยู่ปฐุมธานี
เธอบอกเดือดร้อนจัดคุณตำรวจช่วยด้วยค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมภาพนี้นะคะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
จับภาพเหตุการณ์ขณะที่คนร้ายเข้าไปขโมยรถมอเตอร์ไซค์
ที่ร้านบริการล้างอัดฉีดแห่งหนึ่งย่านลำลูกกา
คือตอนแรกคนร้ายเข้ามาหนึ่งคนนะเขาก็ทำทีเหมือนสำรวจนะคะ
พื้นที่ต่างต่างมองซ้ายมองขวาหลังจากนั้นพอสบโอกาสปุ๊บ
เดินกลับไปตามเพื่อนอีกคนเนี่ยค่ะมาแล้วสองคน
ตามเพื่อนเฮ้ยเพื่อนเพื่อนมานี่เร็ว

มาช่วยกันเข็นรถจักรยานยนต์คันนี้แหละนะ
เข็นออกไปจากร้านเฉยเนียนไปเลย

ซึ่งผู้ที่โพสต์เฟซบุ๊กนี้นะคะชื่อว่าคุณดอกหมวยหรือวรวรรณอุณหพันธ์
ก็โพสต์ภาพพร้อมกับข้อความบอกว่า
รถหายตอนตีสองครึ่งคนร้ายมากันสองคนแล้วขับรถไปทางวัดกลาง
เห็นน่าจะเป็นรถเวฟสีขาว รถคันที่หายเนี่ยเป็นสีน้ำเงินเทา

พบเห็นก็ติดต่อที่เบอร์นี้พร้อมให้หมายเลขโทรศัพท์ไว้พร้อม
ทีมงานของเรารู้แล้วไม่รอช้านะคะ
Number Nine เออโนเก้านะ เป็นไงบ้าง
ร้านนี้คุณผู้ชมอยู่ที่ถนนสวัยประชาราช ยี่สิบสอง ซอยวัดกลางคลองสี่
เทศบาลเมืองลาดสวาย อำเภอลำลูกกา
ไปเจอกับนางสาววรวรรณผู้ที่โพสต์เฟซบุ๊กนั่นแหละ

แล้วก็พาทีมไปดูเลยนะคะว่าตรงไหนที่รถจอดอยู่แล้วมันหายไป
เธอก็บอกอีกว่าปกตินะพักอาศัยอยู่ที่ร้านคาแคร์ที่ทำงานอยู่นี่แหละ
จอดรถเอาไว้ข้างห้องอ่ากลางคืนแล้วนี่นะ
พอตื่นขึ้นมาไม่เจอรถอะ
ตายแล้วตกออกตกใจรถไปไหนปกติก็จอดอยู่ตรงนี้ ครับ
ไปดูกล้องวงจรปิด

มีผู้ชายสองคนเนี่ยมาขโมยรถเขาไป
โดยมอเตอร์ไซคันหนึ่งที่หายไปเนี่ยคุณผู้ชม
เพิ่งออกมาใหม่ได้สองวัน

ใหม่มาก ใหม่กิ้ง

เธอก็เลยไปแจ้งความที่สพคูคศ
เอาภาพต่างจากกล้องวงจรปิด

เดี๋ยวติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีนะ
นี่ไม่กลัวข้อหาอะไรทั้งนั้นเลย
เคอร์ฟิลล์ก็ฝ่าฟื้นขโมยของอีกนะ

ใครมีเบาะแสก็ช่วยกันนะคะ ถูกต้องค่ะเรื่องของ